ต่อที่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่า
ก็เจอชาวบ้านชอบด่า
วันไม่ทำอะไรเอาแต่สำมะเลเทเมา

ฉวยโอกาสเจ้าของบ้านไม่อยู่เผาบ้านซะเลย

เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
โอ้โหบ้านเขาก็ปลูกติดกันเออไปหมดครับ หมดเลยหลังคาชนกันทั้งนั้นเลย
เป็นของนายสง่าอุทุมภาอายุเจ็ดสิบปีครับอีกสองหลังเป็นบ้านของนางทัศนีทองวิเศษกับบ้านของนายประภาสชัยสิงห์ความเสียหายก็ประมาณสักล้านกว่าบาท
นะความคืบหน้าเรื่องนี้คนในหมู่บ้านเดียวกันหลังจากที่เกิดเหตุปุ๊บมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายเสน่ห์เดชโยธินอายุห้าสิบสองปีก็เป็นคนในหมู่บ้านนี้ไปมอบตัวกับตำรวจ ผมนี่แหละครับเป็นคนเผา ผมเผาเองตำรวจถามว่าเผาทำไม เออใช่ฮะก็บอกว่าเอาก็นายเสน่ห์นี่แหละเจ้าบอกซื่อๆอย่างนี้ เลยเหรอ ของบ้านหลังเนี่ยที่ผมไปเผาเนี่ยชอบมาด่าผม ว่าเขาไม่ทำมาหากินวันๆ
ด่าผมมานานแล้วผมโมโหบันดาลโทษะฉวยโอกาสตอนที่เขาไม่อยู่คุณผู้ชมฉวยโอกาสตอนนายสง่าไม่อยู่นี่แหละ
เดินเข้าไปจุดไฟเผาเลยเผาจากที่นอนก่อนเออแล้วก็ลามไปบ้านเลยนะฮะ
แล้วก็หลบหนีไปจากนั้นญาติก็อะโทรเข้าไปมอบตัว
ญาติก็เลยพาตัวไปหาตำรวจนะฮะเบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหาไป
วางเพลิงเผาทรัพย์นะจากการตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ยนะผู้ก่อเหตุก็ โดนข้อ
เขาเคยโดนข้อหาทำร้ายร่างกายคนอื่นมาก่อนนะฮะ
สุดท้ายก็โดนข้อหาวางเพลิงอีกหนึ่งข้อหาไปนะครับ
โกรธกันขนาดนี้เผาบ้านเขาขนาดนี้นะฮะ
ไม่รู้จะอยู่หมู่บ้านนี้ต่อไปได้หรือเปล่านะครับ